ที่หัวหินตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็บอกนะคะว่าสำหรับคดีระเบิดที่หัวหินเนี่ยพอจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วแล้วก็จะได้ตัวมาสอบสวนเร็วๆนี้ค่ะ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประชุมความคืบหน้าคลี่คลายเหตุระเบิด สาม จุดในพื้นที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์มาสี่วันจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้นะคะ
พลตำรวจโทชานเทพบอกว่าได้เรียกชุดสืบสวนมาติดตามความคืบหน้าในประเด็นที่สั่งการไปแล้ว
ทั้งเรื่องการติดตามคนร้ายจากกล้องวงจรปิด การติดตามเบาะแสของคนร้ายในชุมชนต้องสงสัย แล้วก็ประเด็นอื่น ๆ ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
โดยคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว และพอจะรู้แล้วนะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนในเรื่องของกลุ่มที่ก่อเหตุค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าคนร้ายเนี่ยตั้งใจนำมาวางเอาไว้เพื่อสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ก่อเหตุความรุนแรงแต่ระบบภายในไม่ทำงานค่ะ
ซึ่งลักษณะอันนี้ก็คล้ายกับเหตุการณ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช เบื้องต้นพอจะรู้ตำหนิรูปพรรณผู้ต้องสงสัยแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่ทราบชื่อนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ระเบิดลูกนี้ถูกตั้งเวลาให้ระเบิดในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลาตีสาม แต่การทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยไม่เกิดเพลิงไหม้ในพื้นที่นี้ ก็เชื่อว่าระเบิดเพลิงลูกนี้น่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่เคยเก็บกู้ไปก่อนหน้าค่ะ
คือคนงานก่อสร้างเนี่ยเขามาขุดลอกคูน้ำแล้วก็ไปเจอเข้าเลยนำขึ้นมาวางไว้ที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็เอายางรถยนต์เนี่ยครอบเอาไว้อีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันอันตราย